เรื่องของนักข่าวโพสต์ข้อความหมินแล้วนะคะ
มาดูเรื่องผู้สื่อข่าวโทรทัศน์ที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็อาการหนักแล้วก็ต้องรักษาตัว
ตอนนี้ค่ะทางกลุ่มผู้ใจบุญผู้มีจิตศรัทธานะคะ
ทั้งกลุ่มผู้ขับจักรยานฮาเล่และผู้สื่อข่าว
ก็เตรียมนำความช่วยเหลือไปมอบให้กับผู้ป่วยแล้วนะคะ
นายศิรพงศ์สิริโพธินันประธานกลุ่มก๊อตไรเดอร์ไทยแลนด์
จักรยานยนต์ฮาเล่ดิวิสันและสมาชิก
ช่วยเหลือนายวรานนท์บัวหอมหรือว่าลุงเบิร์ต
ลุงเบิร์ตเป็นผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์สีกองทบก
ช่องเจ็ดที่เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงนี้นะคะ
แต่ว่าลุงเบิร์ตป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ตอนนี้ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่ห้องเช่า
อยู่ที่บ้านเช่าภายในซอยรังสิตปฐุมธานีเก้า
ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
ก็นำรถวิวแชร์แบบพับได้และเงินสดจำนวนนึง
ไปมอบให้กับนายวรานนท์เพื่อใช้ในการเดินทางไปโรงพยาบาล
รวมถึงเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปฐุมธานี
จากสื่อต่างก็ได้มอบเงินสดจำนวนหนึ่งไว้ให้
ลุงเบิร์ตนี่นะคะเป็นผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์สี
กองทัพบกช่องเจ็ดปัจจุบันอายุหกสิบสี่ปีแล้วค่ะ
เข้ารับการรักษาอาการป่วยที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
มาประมาณหกเดือนแล้วก็หลังเข้าการรักษานี่นะคะ
ก็ทำงานไม่ได้ทำให้ครอบครัวนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
เพราะว่าต้องทำคีโมแล้วก็รักษาอาการป่วยตามขั้นตอนด้วย
เพราะฉะนั้นนี่นะคะใครที่ช่วยเหลือกันได้
ก็สามารถที่จะส่งความช่วยเหลือไปได้นะคะที่จังหวัดปทุมธานี